เมื่อวานนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของคุณแม่ของคุณแตงโมเหมือนกัน

ในการจะเอาหลักฐานอะไรต่างๆ ที่คุณแม่บอกว่ามีหลักฐานนะ ให้พนักงานสอบสวน นักข่าวก็ถามถึงกร ค่ะ
ที่เพื่อนแตงโมทั้งสี่คนที่ล่องเรือด้วยกันเนี่ยนะได้พูดในรายการนั้นหลายประเด็นนะฮะเมื่อวานนี้สักประมาณบ่ายสองคุณแม่ก็คือคุณแม่
พนิดาศิระยุทธโยธินนะครับแม่ของคุณแตงโมนิดาเข้าพบพนักงานสอบสวนที่สพเมืองนนทบุรี
นำหลักฐานที่อ้างว่าเป็นแชทของคนบนเรือ

เมื่อมาถึงโรงพักเนี่ยคุณแม่ก็รีบเดินเข้าไปที่ห้องสอบสวนอย่างรวดเร็วนะครับ
หลังจากนั้นผ่านไปเกือบสองชั่วโมงนะครับ

คุณแม่พนิดาพูดคุยกับตำรวจเสร็จแล้ว

จดหมายเขียนคุณแม่เรียกภาษาต่างดาว
และข้อความที่มีการตั้งข้อสังเกต

เป็นของเพื่อนบ้านที่อยู่ที่คอนโดด้วยกันแหละนะครับ

ไม่ใช่เป็นเอกสารหรือว่าเป็น

คุณแม่ไปขอดูกล้องวงจรปิดจากคอนโดเรียบร้อยแล้ว
ก็รู้แล้วใครเป็นคนให้อันนี้ก็เคลียร์กันไปหนึ่งประเด็นนะครับ
ส่วนประเด็นข้อความที่มีการตั้งข้อสังเกต
เขียนเป็นนิทานสิบข้อแชร์ในโซเชียลที่เล่าว่า
แตงโมนั้นถูกลวนลามและทำร้ายก่อนตกน้ำ
แม่บอกว่านิทานเรื่องนี้เพื่อนเป็นคนส่งมาให้ดู
และแม่คิดว่ามันเป็นเรื่องจริง
จึงนำมามอบให้เจ้าหน้าที่เพื่อบันทึกไว้
เป็นข้อสังเกตทางคดีอีกทางหนึ่งนะครับ
จากนั้นนักข่าวของเราก็ถามแล้วฮะ
กรณีที่ปจ๊อปแซนกระติกไปออกรายการ
แล้วมีการพูดขอโทษผ่านรายการโดยเฉพาะปอ
และบอกว่าในรายการเนี่ย
เขาบอกจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้แตงโม
แล้วก็จะอะไรนะคุณนะ จะ เยียวยาอะไรต่างนานา
จะดูแลเหมือนกับที่แตงโมเคยดูแลแม่
อนะครับผู้เป็นแม่บอกว่าไม่ได้ดูรายการนะ

เขียนมาก็ได้พิมพ์ไลน์มาก็ได้ว่าขอโทษ
ถ้าแม่อ่านแล้วก็จบ
แต่ในใจของแม่นะไม่ได้ยกโทษให้นะครับ
ส่วนกระติกเองซึ่งเป็นคนเดียวบนเรือที่แม่รู้จัก

ซึ่งกระติกเป็นคนที่แม่ติดใจมากที่สุด
ที่สำคัญคือคุณกติกก็ยังไม่ติดต่อคุณแม่เลย
คิดดูแล้วกัน แล้วเขาก็ไม่น่าจะมาติดต่อคุณแม่นะ
คุณแม่จะรับคำขอโทษของกลุ่มคนเหล่านี้ไหมคะ
ถ้ารับคำขอโทษถ้าเขาอยากขอโทษคุณแม่รับได้นะ

แต่เรื่องอื่นเรื่องอะไรที่อยู่ในใจคุณแม่
ที่คุณแม่ไม่พูดกับเขาไม่บอกเขาเขาคงรู้
ถ้าเขาอยากพูดเขาว่าขอโทษเขียนมาก็ได้

คุณแม่ก็จะอ่านแล้วก็จะจบ แต่ว่าคุณแม่ไม่ได้ยกโทษให้
อกจากนี้คุณแม่ยังบอกว่าส่วนถ้าจะเข้ามาหา

ก่อนหน้าที่จะโดนหมายจับมีไลน์มาขอโทษมาอยากเจอ

ทีนี้นักข่าวก็ถามต่อว่ากลุ่มเพื่อนของแตงโมที่ขึ้นเรือด้วยกัน
ได้เคลียร์ว่าไม่ได้หลอกแตงโมไปรับงานบนเรือนะครับ
แล้วก็เอาแชทหลักฐานอะไรต่างที่คุยกันระหว่างปกับกระติก
มาเปิดในรายการแล้วก็คลิปต่างที่บอกว่า
แตงโมมีความสุขนะครับ
เรื่องนี้แม่ยังติดใจประเด็นอยู่ไหม
คุณแม่บอกว่าเชื่ออะไรได้หรือ
คุณเชื่อคำโกหกของคนอื่นได้ไหมล่ะนะครับ

คุณเชื่ออะไรได้เหรอคะ
คุณเชื่อคำโกหกของคุณได้ไหมของคนอื่นได้ไหม

ส่วนเรื่องของการเปิดคลิปยืนยันว่าแตงโมมีความสุข
อยู่บนเรือมีการร้องเพลงดื่มวายสนุกสนาน
ก่อนเกิดเหตุนั้นแม่บอกว่าในคลิปเป็นช่วงเวลาสองทุ่ม
แต่หลังจากสองทุ่มมันเกิดอะไรขึ้น

แล้วก็อยากให้ตรวจสอบว่าผู้ชายทั้งสามคนที่อยู่บนเรือ
ก็ดื่มวายและบนเรือก็มีรอยของวายหกด้วย
มันเหมือนแบบว่ามีการแบบว่าแย่งอะไรกันหรือเปล่า

เพราะคุณแม่แสดงให้ดูเลยบอกว่าคนดื่มวายคนเทวาย
เขาค่อยรินค่อยเทค่อยจิบ
แต่อันนี้มีวายหกมันน่าสงสัย
ถ้าเธอดื่มไวน์เธอก็มีความสุขนั่นแหละ

มีคลิปเดียวค่ะที่เพื่อนเอามาให้ดู
ไม่คุณแม่จะให้คิดว่า สองทุ่มน้องโมมีความสุข
เคลิ้มได้อารมณ์แล้วได้อารมณ์แล้วแล้ว
แล้วคนอื่นที่ดื่มวายผู้ชาย สามคนดื่มวายหรือเปล่า
วายมันก็สาดกระเซ็นอยู่ในเรือถูกไหมคะ
วายเนี่ยกระเด็นได้ก็ต่อเมื่อมีการยื้อแย่งกัน
เพราะปกติไวน์เนี่ยมันต้องค่อยๆริน
ใช่ไหมคะ ถ้าหลังจากนี้เนี่ย มีการ ฉุดกระชากลากถูหรือลวนลามเนี่ย
ก็ต้องเป็นหลังจากนี้ หลังจากสองทุ่มนี้แหละ

คุณแม่ของคุณแตงโมบอกว่าหลักฐานที่นำมาให้เจ้าหน้าที่
ตำรวจที่มีเป็นสิบข้อที่เรียกว่าเป็นนิทานสิบข้อเลย
เจ้าหน้าที่ตำรวจรับปากว่าจะสอบสวนไปทีละข้อทีละข้อนะครับ
ซึ่งในข้อความนั้นมีหนึ่งเรื่อง
เกี่ยวกับการพูดถึงเรื่องของแตงโมถูกลวนลามด้วยนะครับ
คุณแม่บอกว่าตอนนี้จริงอยากจะแจ้งข้อหาเพิ่มนะ
แต่ยังไม่มีหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็ต้องดูกันว่าแม่จะหาหลักฐานอะไร
มาช่วยเหลือลูกของแม่ได้อีกนะครับ

เราไล่เลียงเหตุการณ์เมื่อวานให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแบบครบมิติเลยนะ